ไม่เอาดีกว่าฉันเอาเรื่องนี้ดีกว่านั่นนั่นไกลไปแล้วเมืองนอกนี่คุณซูซี่เธอ

คุณซูซี่แม่ของพี่ดอนธิระธาดา

นี่ไงวันนี้ฉันไม่ได้เมานี่ไงเน็ตแชร์ภาพไงนี่เออ

นี่มีภาพหลุดมาให้แฟนได้ชมกัน
นี่อย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่าตอนนี้มีข่าวลือว่า
คนคนนี้เป็นแฟนเขาเธอนี่ไง

คุณแม่มันไม่ใช่ภาพใหม่ว่าหนูเข้าไปดูเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้วค่ะ

ก็มีคนรู้จักเยอะเวลาให้ให้ลูกให้

ไม่ก็คือเวลาให้เขามีสมบัติ

เขาเลิกกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าอยู่ดีอะ

เขาก็ถามว่าทำไมเขาบอกเลิกกันมาหนึ่งปีแล้ว
ทำไมนักข่าวก็ไปถามอีกว่าทำไมคุณซูซี่ถึงเลิกกับพี่วิทย์

ก็คือเอาไปให้พ่อแม่ให้ยืมแล้วลืมบอกคุณซูซี่

แล้วก็ทุกปีเนี่ยคุณซูซี่เขาก็จะถาม
เขาก็จะถามแต่เขาได้คืนเขาก็ไม่ได้ของไม่ได้เอาไปคือเอาไปยืมไปยืมให้พ่อ
แม่ไปใส่ไปงานเขาว่าอย่างนี้แต่ปุ๊บทุกปีเขาก็จะถามคุณวิทย์เนื่อง

บอกทุกวันปีใหม่เนี่ยเขาก็จะถามคุณวิทย์ว่าชื่อคุณวิทย์ใช่ไหมว่า พร้อมจะไปมีคนอื่นหรือยัง อ๋อไม่ได้
เขาก็รู้ว่าแต่เขาอยู่ด้วยกันมาสามสิบปีนะพี่

แต่คนนี้ทุกคนเคยเห็นบ่อยไปฮ่องกงไป

แต่เขามีแก๊งไปด้วยกันเขามีเป็นแก๊งแบบหุ่นกำยำนะคะคุณแม่

เขาคงเล่นฟิตเนสเธอ เหรอ เอาแต่อย่าหัวเราะจังอุบาทนี้เขาคงเล่นฟิต

ได้อ่านข่าวเลยเนี่ย ไม่มีหมดแล้ว ยังไงเขาเขาทำงานอยู่พารากอนไม่ใช่เหรอเธอ
ใช่ต้องถามคุณแม่มาคุณแม่มารู้จักอยู่